แต่ขอพูดสั้นคำเดียวง่ายเลยว่า
อย่าหาทำอีกแล้ว

มันไม่รู้นะนี่เราเตรียมกันไว้ก่อน

เอามาละ

โอ้โหขวัญเอ้ ยขวัญมา ต้องบอกอย่างนี้มีการแกล้งครับค่อยๆ หย่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวภาพตัดไปเมื่อกี้
อยากดูภาพต่อเนื่อง คือกระโดดทำอะไรหรือเปล่า

พี่เฉลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพี่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่เพื่อนรักมาก
คือโดนแกล้งประจำเดินแต่งตัวมาหล่อ
เป็นสเต็ปการตกใจที่เท่มาก
ใช่ไหมแต่งตัวมาตักเต็มยศเดินอาดอาดมาเท่มาเลย
มาเจองูห้อยคอลงมาแบบนี้แอบเซเล็กน้อย

พี่เขาก็ถือว่าใจแข็งอยู่จิตแข็งอยู่
แต่ว่าภาพสุดท้ายที่ว่าเป็นภาพตัดนี่สิ

เกือบจะตกน้ำเพราะจะถูกโดนเตะแล้วนี่แหละค่ะ
แม่เล่นเอาแบบนี้

เป็นจังหวะเซนิดนึงนะ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชม
จังหวะนี้นะคุณผู้ชมจินตนาการต่อเอาพี่เขาจะใช้ขาข้างไหน
ในการทำโทษเพื่อนที่แกล้งกันขนาดนี้
มั้งคะ
ต้องเตือนกันว่าถ้าเป็นเพื่อนอยากจะแกล้งกัน
ก็ระวังเช็คสภาพหัวใจเพื่อนด้วย
อย่าหาทำอะไรแบบนี้บางทีมันเกิดอุบัติเหตุได้นะ
ถ้าเขาตกใจแล้วแบบช็อกไปหรือว่าไปชน
หรือล้มขาหักอะไรอย่างนี้มันก็ไม่สนุกนะ

แต่ก็พอทำแล้วมันก็เออสนุกจริงนะ
อย่าทำเนี่ยตัวดี